สาวที่เล่นแอปพลิเคชันหาคู่นะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามนักข่มขืนต่อเนื่องอยู่อย่างนั้น
ชอบไปคุยกันกับผู้หญิงในแอปหาคู่เขาใช้ชื่อในแอปว่าตั้มชนบุรี
บุรีตั้มชนบุรีคุณผู้ชมที่เคยคุยกับเขาหรือเห็นเขาในแอประวังให้ดีนะครับ
หลังพบมีแผนประทุศกรรมของผู้ต้องหาที่เขาใช้ชื่อว่านักข่มขืนต่อเนื่อง
เขาไปทำแบบนี้ทั้งกรุงเทพแล้วก็ภาคตะวันออก
ต้องบอกว่าบุคคลบุคคลนี้อันตรายมากเพราะไปทักไปคุยไปชิงทรัพย์ไปข่มขืนเขา
โดยล่อเหยื่อผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่แล้วใช้ชื่อว่าตั้มชนบุรี
ระวังเลยนะคนร้ายทำอย่างนี้คุยกันก่อนนัดเจอกัน
แต่ก่อนที่จะมานัดเจอกันเนี่ยคุยให้ผู้หญิงตายใจคือ
ทำตัวเป็นผู้ชายแสนดีแสนอบอุ่น อ่าไปรับไปส่งพาไปนั่นพาไปนี่อะไรแบบเนี้ย แสนดี
พอผู้หญิงเขาเชื่อใจเสร็จปุ๊บสบโอกาสพาเขาออกนอกเส้นทาง
แล้วพาไปข่มขืน มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนข่มขืนริมทุ่งนา ค่ะ
พอตั้มชนบุรีพาเข้าไปแล้วสุดท้ายคุณผู้ชม
ไปปล่อยเขาล่อนจ้อนแก้ผ้าอยู่ข้างทาง เออ โอ้ยตั้ม ตั้มทำแบบนี้ได้ยังไง
บางคนถูกชิงทรัพย์เอาสร้อยไปเอาโทรศัพท์มือถือเอาเงินสดไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นล่าสุดในพื้นที่จราเข้น้อยด้วยนะฮะ
ตำรวจสืบทราบว่าชื่อจริงของตั้มชนบุรีคือวัฒนะศรีคเน
ตอนนี้เนี่ยสืบนครบานพบว่ายังมีผู้เสียหายหลายคนที่ถูกกระทำแบบนี้
แต่ไม่รู้ชื่อของคนร้าย เพราะไม่รู้ว่าในแอปเขาใช้ชื่อจริงชื่อปลอมโอ้โห
หรือยังไงเขาใช้ชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไรแบบนี้
ถูกไหมแล้วบางคนโดนกระทำก็ไม่กล้าแจ้งความ
นะฮะจึงขอประชาสัมพันธ์นะคุณผู้ชม
ใครเห็นใบหน้าของผู้ชายที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ที่ใช้ชื่อในแอลว่าตั้มชนบุรีชื่อจริงวัฒนะแจ้งข้อมูลไปที่เพจสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ได้เลยเพราะเขาคือนักข่มขืนต่อเนื่องนะครับ
ให้คนแบบนี้อยู่ในสังคมนะฮะเพราะว่าอันนี้ตำรวจเขายืนยันออกมาแล้วว่าเป็นคนร้ายจริงๆนะฮะก็เลยสามารถพูดแบบนี้ได้นะปัจจุบันเนี่ยถูกดำเนินคดีอยู่นะมีข้อหาอยู่ที่ชลบุรีด้วยแต่ยังติดตามจับกุมตัวไม่ได้แต่ถ้าคุณไม่ใช่หรือคุณคนในภาพเนี่ยถูกเอาภาพมาแอบอ้าง อันนี้เนี่ยคุณก็สาค่ะ
มารถที่จะออกมาชี้แจงได้ว่าเฮ้ยภาพนี้ไม่ใช่ผมนะมีคนเอาภาพผมไปใช้แต่คนร้ายจริงๆเป็นใครเดี๋ยวตำรวจเขาทำงานต่อแต่นี่เป็นข้อมูลที่ออกมาจากเพจของสืบนครบาล ไอ ดี เอ็ม บี ที่ออกมายืนยันว่านี่เป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจกำลังต้องการตัว อ่า บุคคลอันตรายเหมือนกัน จริงๆแล้วเล่นแอปก็อาจจะเจอทั้งคนดีคนไม่ดีไม่ใช่ ว่าจะเจอแต่คนแย่แต่ ยัง ไงก็ระวังกันหน่อยอย่างเช่นตั้มชลบุรีคนนี้นะคะ อ่า ใช่ ครับ ตรวจสอบกันหน่อยแล้ว กัน